ราวของคนที่แบบอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีแต่คนพูดชื่อเขา

โห ใหญ่เลยหนุ่มไหนอะ

ทั้งหนุ่มกะลาทั้งหนุ่มกัญชัยนี่แหละคุณผู้ชม
อย่างหนุ่มกะลาเองเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีปรมดราม่าร้อนชา
จากการที่พาสาวคนสนิทไปเที่ยวซ้ำที่กับภรรยาหลวง
ซึ่งพี่หนุ่มเองเขาก็ออกมาชี้แจงขอโทษนั่นนู่นนี่ไปแล้ว
หลังจากนั้นค่ะทางด้านภรรยาคุณจูนเขาก็ออกมาออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
ซึ่งพี่หนุ่มเองเนี่ยเขาก็กระทบกระเทือนจิตใจเขาเหมือนกันนะ
ออกตัวแรงเลยว่าเฮ้ยใจจริงเนี่ยไม่ได้อยากทำข่าวเรื่องนี้เลยนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันครับ
ถ้าเกิดว่าใครเกิดทันในยุคหนึ่งจะรู้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเหมือนกัน

ตำนานรถมินิค่ะ ห้างดังย่านสุขุมวิท เออนั่นแหละ
ไม่พูดไม่พูด มันผ่านมานานแล้ว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราได้เจอพี่หนุ่มในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เครื่องดื่ม
พี่หนุ่มเองก็ได้ตอบประเด็นนี้ว่า
ยังคงบอกอยากบอกเหมือนเดิมนะว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งเรื่องพวกนี้
เพราะอะไรเพราะมันเข้าตัวเองเต็มไง
แต่พอโดนแซวว่าตอนนี้โซเชียลโหวตว่า
หนุ่มเดียวในดวงใจตอนนี้ก็คือหนุ่มกัญชัย

เดียวในดวงใจ
โอ้โห กดดันมากผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกอะไรเงี้ย ใช่

เพราะมันมีเรื่องของคนชื่อหนุ่มใช่ไหมฮะ
มันก็จะแบบว่าหนุ่มที่ฉันรักคือหนุ่มกัญชัย

ไม่ก็บอกพยายามบอกว่ามันกดดัน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะเราจะพลาด

แล้วก็แบบว่าคือคนก็รู้ว่าพี่ก็เฮียมาก่อนแหละ

บางทีก็ไม่ค่อยอยากจะสัมภาษณ์เลยเรื่องพวกนี้
พี่หนุ่มเนี่ยเข้าใจหันไปถามลูกคู่ไว้รับนะ

ส่วนเรื่องราวดีนะลูกสาวน้องมายูเนี่ย
เพราะว่าน้องเนี่ยเก่งในเรื่องของศิลปะ

ซึ่งก็เป็นรางวัลที่ได้มาจากความสามารถ

พ่อและแม่เนี่ยเป็นปลื้มแทนลูกสาวสุดเลยล่ะค่ะ

คุณพ่อลูกสองแล้วนะคะ

ซึ่งพี่ตูบอกว่าครั้งนี้คุณภรรยา
สาวก้อยรัชวินเขาวางแพลนเอาเลิกเอาชัย

ถึงกลับไปไหว้พระขอพรกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็ลุ้นว่าอยากจะได้ลูกสาว
แต่จะสมใจไหมก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง

เป็นไปตามแพลนที่คุณภรรยาวางไว้

ถ้าลูกคนที่สองเนี่ยเกิดภายในปีนี้มันจะดี

ส่วนตัวผมไม่ได้บนครับ
แต่ว่าน้องน้องก้อยมี ต้องต้องพาไปเดินสายแบบแก้บนหนักเลยไหมครับพี่ตูนครับ ก็

ลุ้นว่าคือก็อยากได้ผู้หญิงครับ
จะได้จะได้มีครบแล้วก็จะได้แบบตั้งใจเลี้ยงเลย
ทีนี้ก็แบบปิดปิดจ๊อปปิดโครงการเลยครับ

จริงเหรอการมีไม่ยากเหรอ ไม่ยากเลยใช่ไหม ก็ยากยากยากนิดหนึ่ง นะเออ เอิกอา
พ่อเนี่ยน่ารักดีเหมือนกันได้เห็นโมเมนต์แบบนี้เนอะ
แต่เวลาพี่หนุ่มโยนอะไรมาแบบนี้ตาแจ๊ดบอกว่าอยู่เฉยดีกว่า

แห้งเงียบ เดี๋ยวบ้านจะไฟติด